มือถือเหรอ แล้วกูจะได้ไหมเนี่ยมือถือเนี่ย ฝนฝนกดอัดแล้วเหรอเนี่ย

เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด เริ่มเริ่ม step ไล่ เริ่ม อ่าเริ่ม

มุมส่วนตัวหรือว่ามุมในมุมของ

คือจริงพี่หอมสั่งไปบางส่วนแล้ว

ถูกต้องหมดทุกอย่างเกิดขึ้นตามนั้นเลยครับ
มีแค่อย่างเดียวที่พี่หอมพูด
อาจจะผิดพลาดด้วยการสื่อสารของตูม
ตูมอยู่ต่างประเทศก็คือเรื่องไลน์แชท

คุยกับคุณปูแล้วไปบอกเขาว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีอะไรที่ผิด

ครับ อะเราเราถามในมุมธุรกิจเลย
ปูปายาเขาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็นบอสของผลิตภัณฑ์ตัวนี้

ในบริษัทของตูมตูมมีสินค้าหลายตัวมากขอเกริ่นเลยตั้งแต่ แอล บี
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไหมเนี่ย
ในเชิงของการพูดออกสื่อเขาเป็นบอสและพรีเซนเตอร์
คือคำว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยหมายความว่าคุณต้อง present สินค้า

ในมุมของบริษัทมีตูมมีพี่ต้นหอมมีคุณก๊อฟเป็นหลักสามคน
แต่สินค้าแต่ละตัวเนี่ยทุกคนเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเอง
แต่ได้รับผลประโยชน์มากกว่าพรีเซนเตอร์
นั่นคือการเป็นบอสซึ่งระบุในสัญญาชัดเจน
ว่าเป็นมากกว่าพรีเซนเตอร์คือเป็นบอส
ครับผม แต่ในมุมของเขาเขาเข้าใจว่าเขาอาจจะได้สามารถที่จะดู
ตุ้มขอพูดในวันแรกที่ดีลงานกับเขาเลยละกัน
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยปูปายาตูมเป็นคนดิว
เพราะว่าจริงทุกคนนะครับตูมเป็นคนดิว
ทั้งตัวของขอโทษนะครับที่ต้องพาดพิงจริงๆทั้งแต้วทั้งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วของปูอย่างเงี้ยคือ
พี่หอมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแต่เราอยากจะทำอะไรที่มันใหญ่กว่าเดิม
แบบอะไรอย่างนั้นก็คงจะดีอะไรอย่างนี้
ก็เลยติดต่อตูมเป็นคนติดต่อคุณปูไป
ซึ่งคุณปูเขาก็อยากจะร่วมงานกับทางตูมกับพี่หอม
ซึ่งเราถามปูว่าใจพี่หอมอยากได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์
เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเป็นบอสไปแล้วแอลบีจะมาซ้ำทำไม
แต่ตูมบอกว่าพี่หอมถ้าได้ปูเป็นบอสด้วยก็ดี
มันก็เหมือนเป็นการที่แบบว่าเราจัดส่วนแบ่งให้ไปผลประโยชน์เท่ากัน

เพราะอยากให้พี่หอมวางมือจากตรงนี้แล้วไปบริหารหลังบ้านอย่างเต็มที่อะครับ
ก็เลยมีการยื่นข้อเสนอกับทางคุณปูไปว่ายูจะเป็นบอสหรือจะเป็นพรีเซนเตอร์
ซึ่งตอนนั้นคุณปูต้องบอกเลยครับย้อนไปดูได้มันมีคลิปแล้ว
คุณปูเคยออกมาบอกว่าเขามีพรีเซนเตอร์เยอะมาก
จริงคุณปูปายาเป็นคนที่มีพรีเซนเตอร์เยอะจริงครับ
หัวจะหลดเท้าคือเขาติดหมดแล้วอะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณติดอะไรตรงนี้ไหม
เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะมาทำธุรกิจกับเราดู
แต่ทำเป็นบอสเลยนะคือร่วมกับเรา
เพราะฉะนั้นตูมก็เลยเข้าใจมาตลอดว่าปูเนี่ยเขาเลือกที่จะเป็นบอส
ก็เลยงงกับบทสัมภาษณ์ของเขาเฉย
ใช่ค่ะจริงเราส่งสัญญาไปคือ
พี่ครับเรื่องสัญญาตุมไม่สามารถพูดได้ว่ามันชัดมันระบุอะไรว่ายังไงบ้าง

แต่ปูปายาเป็นคนที่ทำงานเก่ง
เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคร่งคัดในเรื่องของระบบสัญญาของตัวเอง
เขารับพรีเซนเตอร์เขาอยู่ในวงการมากี่ปีครับ
เขามีพรีเซนเตอร์กี่ตัวก็ไม่รู้อะ
เพราะฉะนั้นเขาดูสัญญาทุกตัวอยู่แล้วครับ

วันนี้ เขาบอกว่า เรื่องรายละเอียด ที่เขาให้เราชี้แจงเราชี้แจงไปเรื่องยอดขายเรื่องอะไร ต่างๆมีการลง detail ให้เขา เรื่องรายละเอียด อะ ครับ เรื่องรายละเอียด

เพราะว่ามะตูมขอโทษจริงที่ยังไม่ได้ฟังทนายเขา
เพราะว่าเราเพิ่งลงจากเวทีเมื่อกี้เลยเหมือนกัน

เรื่องความไม่โปร่งใสในตัวบริษัท

ติดต่อฝ่ายบริษัทฝ่ายบัญชีฝ่ายทนายของตูม
เราพร้อมให้ทุกคนตรวจสอบและพร้อมที่จะชี้แจงกับ ทุกอย่าง
กับข้อกฎหมายคือเราไม่มีทางที่จะมาตุกติกหรือโกงหรืออะไรอยู่แล้วครับ

แต่ถ้าในเรื่องข้อพิพาทระหว่างกฎหมายตูมพูดอะไรไม่ได้มาก

คือเขาเขาเขาบอกว่าเขายื่นมา
แต่ว่าตอนนี้ครับบริษัทตูมยังไม่ได้รับหมายสาร

เขาเขาเขายื่นมาเพื่อให้ดูรายรายได้
หมายถึงว่าเขาเคยชี้แจงมาอันนี้เป็นไปได้
แต่ตูมไม่รู้นะแต่ตูมที่ตูมตอบว่าไม่รู้ตอนนี้
เพราะตุมยังไม่ได้เห็นตัวเอกสาร

เขาบอกว่าเขาเป็นการขอยกเลิกสัญญาเขาไม่
เขาไม่ได้โดนปลดเขาไปขอยกเลิกก่อน
พูดตรงนะครับคือตูมประดิษฐ์คำพูดที่มันทางการไม่เป็น
ขอพูดแบบธรรมชาตินะพี่มันไม่มีใครพูดที่ตัวเองดูแย่
เขาเชื่อมั่นในหลักฐานของเขา
ฝั่งบริษัทตูมเชื่อมั่นในหลักฐานของบริษัทเรา
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องการที่จะงัดหลักฐานมา
ต้องการสู้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เกิดความขัดแย้งกันระหว่างตัวของเขากับตัวของเรา
มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถให้ใครมาตัดสินได้
พวกพี่นักข่าวหรือประชาชนในประเทศไทยก็ไม่สามารถตัดสินแทนได้

พวกคุณแค่ฟังจากเขาแล้วก็วันนี้มาฟังจากตูม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันขัดแย้งถึงจุดนี้สารตัดสินเลยครับ
รอให้สารพิพากษาและให้สารตัดสินเลยว่าใครถูกใครผิดกันแน่
อะทีนี้ก็อยากรู้ถึงจุดเริ่มต้นของการมีปัญหากันที่ทางเราอะยื่นโนติสไป
มันเกิดเรื่องอะไรทำไมเราถึงยื่นโนติสไปหาเขา
เหมือนที่พี่หอมพูดเช่นเดียวกันว่ามันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย
ว่าในเรื่องของระบบการทำงานที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ
ในเรื่องของการทำงานที่เหมือนได้รับผลประโยชน์เท่านี้
แต่ทำไมถึงทำงานประมาณนี้อะไรอย่างนี้คือเหมือนที่พี่หอมพูดเลยครับ
มีสัญญาไหมคะว่าต้องทำงานขนาดนี้

เหลือหรืออะไรนี้ตามตามสัญญาที่บอก ตกลงกันไว้

เขาทำเต็มที่ในส่วนของเขาแหละ

แต่ระบบความคิดกับการทำงานทัศนคติมันอาจจะไม่ตรงกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ ตูมไม่โทษว่าปูผิดที่แบบผิดสัญญาหรือว่าไม่มาร่วมงานกับเราแล้วแบบอยากจะถอนตัวหรืออะไร
ตูมไม่โทษเลยนะครับเพราะการที่แค่เขาเคยคิดที่จะแบบ มาร่วมงานกับเรามันก็เหมือนสำหรับตูมอะมัน
มันเป็นเกียรติแล้วว่าเราเป็นแบรนด์เล็กเราไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์ด้วยซ้ำอะ
แต่เขามามามาอยู่กับเรามาช่วยเราตอนนั้นนะครับ แต่ไอแต่ไอล่าสุดคือตูมต้องขอโทษที่ตูมแขวะ
ยอมรับว่าตูมฟังบทสัมภาษณ์ของปูล่าสุดแล้วตูมเสียความรู้สึกกับปูมมากมากถึงขนาดที่ปกติตูมกับปูไม่เคยทะเลาะกันจริงๆนะครับ
กับปูไม่เคยด่าทอกันเลยถ้ามีปัญหาส่วนใหญ่แล้วเป็นกับตัวของทางคนอื่นแต่หุ้นส่วนคนอื่นเท่านั้นแต่ตูมกับปูไม่เคยตีกันเลย
แต่คือครั้งนี้ตูมรู้สึกแบบทำไมถึงพูดแบบนี้ทำให้เราโมโหแล้วเรารู้สึก ไม่มีสติแล้วเราก็เลยแบบแชร์เพื่อให้แบบต้องการให้ตัวแทนเห็นว่าเฮ้ย ปัญหาจริงๆเป็นอย่างนี้นะ
เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องการฉีกสัญญาหรือการทะเลาะกันนะครับมันมีตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วครับตั้งแต่ตอนที่แบบมีข่าวเรื่องตอนที่อาหารเสริมมันไม่ใช่แค่แบรนด์เราที่โดนกระทบมันโดนหมดแล้วมันไม่ใช่แค่สินค้าในเครือบริษัทตูมของปรายาไบเอลบีที่โดนทุกทุกตัวเอทีนโดนหนักขนาดไหนอะพี่คือเราทุกคนโดนหมดและยิ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีดารา มันโดนเพ่งเล็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมเลยถึงบอกว่าทำไมเราถึง

ขอโทษจริงๆตูมพูดไม่ได้มากไม่ใช่ว่าตูมอยากจะปิดบังอะไรพี่ๆนะครับแต่เนื่องด้วยจากว่าตอนนี้ เนื่องด้วยจากเรามีปัญหาใหญ่ระดับประเทศแล้วมันอยู่ในเรื่องของการฟ้องร้องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมปล่อยให้เป็นทีมฝ่ายกฎหมายของบริษัทและทีมทนายตูมจัดการทุกขั้นตอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรื่องความไม่โปร่ง
โดนด่าหนักที่สุดในชีวิตยังไง
คือตูมรู้ว่าตูมแบบดีเจแคมฟ็อก

มาได้วันนี้เกาะดาราดังอีเจ้าหญิงของการตีสนิท

เมื่อก่อนตูมก็ดังมาจากการด่าคน

ณวันนี้ตูมแบบเป็นหนี้บุญคุณ
วงการบันเทิงขนาดไหนที่ตูมมาถึงจุดนี้ได้อะครับ

คือเขามีงานที่แบบระดับไหนก็ไม่รู้

เขาไม่ควรลงมามีข่าว
ด้านลบแบบนี้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าถามใจตูมจริงเลยนะ

เพราะถ้าไม่ได้อยากสนิทเราก็ไม่ได้อยากจะไปสนิทกับเขา

ณวันนี้มันจบเรื่องผลประโยชน์ไปแล้ว

หยุดการสาดน้ำลายใส่กันจะดีที่สุดครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องการ เราเรามีฟ้องค่าเสียหายเขาด้วย บอกจำนวนได้ไหมว่าแบบ ไม่ได้

รายละเอียดจริงข้อพิพาทจริงมันอยู่ในช่วงอย่างที่บอกอะเนาะ
ถ้าเรามีคดีอะไรเราก็อยากจะให้ฝ่ายกฎหมายหรือทีมทนายเราทำงาน
ตอนนี้ทนายยืนยันว่าจะยังไม่จ่ายแน่นอนจะขอสู้คดีกันไป

ตอนนี้ทนายยืนยันว่าจะไม่ยอมจ่ายจำนวนนั้นแน่นอนจะขอสู้คดี ถ้าเราผิดจริง ๆ
ถ้าเราผิดจริงแล้วสารตัดสินให้เราจ่ายเราต้องจ่ายนะครับอ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตุงไม่สามารถตอบสื่อตอนนี้ได้ว่า

เราเข้าใจว่าตอนนั้นปูโดนหนักมากแล้วเขาออกมาเจอสื่อบ่อยมาก
แต่ขอพูดตรงนี้ครับไม่ใช่แค่ปูที่โดนครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษาปีที่แล้ว ตูมก็โดนพี่ๆนักข่าวสัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกัน
แต้วก็โดนเหมือนกันพี่หอมก็ทุกคนโดนหมดครับ
ยืนยันว่าตั้งแต่เราทำการค้ามาทำธุรกิจนี้มาเราโปร่งใส

ถ้าเป็นตัวทุกคนที่ตูมร่วมงานด้วย

หนูจะไปโกงเขาทำซากอะไร
ถ้าหนูโกงหนูก็โดนแหกโดนแหกไม่พอโดนฟ้องอีก
แต่ละคนที่ตูมร่วมงานด้วยเป็นดาราตัวท็อปเขามีเงินจ้างทนายกันทั้งนั้น
ตูจะไปไม่มีประโยชน์ในการโกงครับ
เปอร์เซ็นต์หุ้นนี่เท่ากันไหมคะ

เท่ากันครับเราตัวเลขเท่าทุกอย่างเราแบ่งกันเท่ากันบอกไม่ได้ครับ

ระบุสัญญาพี่ตั้งแต่เปิดตัวมา ปูเขาลงรูปไปกี่รูปเอง อะแต่แต่แต่ว่าใน ไอ จี เหมือน ไอ จี ของของทาง แอล บี เนี่ยก็ยังใช้รูปปูอยู่ อ๋อนี่หยุดไปแล้วครับเราหยุด
จริงเราสั่งห้ามก่อนเรามีการแตกหักเขาด้วยนะครับ

ให้ทุกคนหยุดโพสต์ไอจีหลักบริษัทหยุดใช้รูปปูหยุดหยุดไปก่อนทุกอย่างไม่ใช่แค่กับแบรนด์ปรายา by แอล บี
กับทุกแบรนด์ในเครือบริษัทของเราหยุดไปก่อน เพราะเราโดนหนักมากตอนนั้น เรายอมรับว่าเราโดนหนักมากจริง ๆ
ตุ้มไม่รู้ว่าวันนี้ ทิศทางมันจะไปยังไงกับธุรกิจที่ตุ้มสร้างมาแต่ตุ้มยังยืนยันคำเดิมว่า ตุ้มไม่เคยคิดที่จะทำลายหรือทำร้ายชีวิตใครอย่างแน่นอนอันนี้ไม่มี
จริงๆเราเราเราอยากจะอยากทำธุรกิจแบบนี้ต่อไปอีกไหมคะ ถ้าในเมื่อแบบมันมีปัญหามาร่วมปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่จ
จริงตูมเชื่อว่าการขายของออนไลน์ครับวันนี้มีตัวแทนหลายคนมาหาตูมด้วยคือ
เชื่อว่ามันยังเป็นอาชีพสุจริตที่มันยังทำการค้าได้

คนที่ต้องอุ้มตัวแทนขึ้นมาจริงคือบริษัท
ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้อยู่ในห้อง dealer ด้วยซ้ำ
แต่ตูมเป็นคนเห็นตูมเป็นคนอยู่ตูมรู้ว่าตัวแทนตูมกำลังประสบปัญหาอะไร
และตูมพอจะเยียวยาและช่วยเหลือตัวแทนอะไรได้บ้างเท่านั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันกระทบภาพลักษณ์ของบริษัทกับกระทบ
หลายคนอาจจะคิดไปถึงคุณภาพของสินค้า
อยู่แล้วครับพี่อยู่แล้วครับคุณภาพของสินค้าให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสิน
ตูมณวันนี้คนออกมาด่าสินค้าเราเยอะมาก

มะตูมถึงบอกไงว่าทุกอย่างแล้วอยู่ที่ข้อกฎหมาย
เราเคยโดนเอ๊ะทีมเคยโดนด่าแรงมาก
อุ๊ยออยปลอมอุ๊ยตอนนั้นจนออยต้องออกมาชี้แจงว่าจริง
คือเราโดนกันหนักแต่เราก็บอกกับทุกคนเสมอว่า
เราเป็นแบรนด์ของดารานะเรามีนางเอกเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นคนนำเสนอเป็นบอสเพราะฉะนั้นมันไม่แปลก
ที่คนเพ่งเล็งเราเป็นพิเศษและแบรนด์เราดัง

ตูมเซ็นซีทีฟกับตัวแทนมากเพราะว่า เขาไม่จำเป็นต้องเชื่อบริษัทก็ได้
แต่ไม่มีตัวแทนคนไหนเขามันมีทั้งมาแล้วไป
ครับแต่ว่าตัวแทนหลักบางคนก็แบบยัง ยังแบบ ยังยังเขาก็ขาดทุน
แต่เขาก็บอกว่าบอสไม่เป็นไรนะยังสู้ไปด้วยกันได้
มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไป

พี่ครับบริษัทเราเคยประสบความสำเร็จมาก
แล้วมันซุดไปแบบเยอะมากหลังจากเมจิกหลังจากไอ ธุรกิจ ธุรกิจ
อาหารเสริม คือมันมันณวันนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วว่าแบบดาราไม่ต้องไม่ต้องใช้คำว่าบอสอะครับ มีปัญหา
แต่ว่าอ๋อขอพูดแก้ต่างตรงที่
มีคลิปแชร์เยอะมากเป็นคลิปมะตูม
ที่เคยบอกว่าจะไม่รับรีวิวนะหน้ากูดีอยู่แล้ว
นั่นเป็นคลิปที่ตูมอัดจริงเป็นตูมจริงไม่ใช่คนหน้าคล้ายนะครับ
เป็นคลิปที่ตูมอัดตอนที่ตูมดังจากการด่าคนชื่อโรส
แต่มะตูมยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้ามะตูมไม่ได้ใช้อะไรจริง
ตูมไม่มีทางโพสต์รูปหรือรีวิวเด็ดขาด
มันคือผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัทของมะตูมเอง
ซึ่งกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มะตูมทำออกมาถามตัวแทนได้มะตูมพัฒนาเอง
มะตูมไปโรงงานเองพัฒนาเนี่ยอย่างไฮลาบูอะ
เก้าสิบ นะคะมะตูมลองกับหน้าตัวเองอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมะตูมถึงได้บอกไงว่ามะตูมใช้จริง

ยอมรับว่ามันแรงตรงที่ด้วยคาแรคเตอร์ตูมเป็นคนแรงอยู่แล้ว

ถามวันนี้สำนึกผิดตรงไหน
ถ้าจริงสำนึกผิดคือเรื่องการควบคุมสติอารมณ์ในการใช้โซเชียลของตัวเอง

ตูมมีความรู้สึกว่าตูมมีสติและทำทุกอย่างโปร่งใสและชัดเจนมาตลอดครับเพราะฉะนั้น
ถ้าวันนี้ตูมจะขอโทษตูมขอโทษทุกคนที่รู้สึกไม่ดีกับข้อความในโซเชียลของตูม

มันมันไม่สามารถไปเทียบเคียงหรือสู้กับเขาได้
ไม่ต้องมาตอกย้ำหรือมาด่าตูมครับ
เพราะตูมตระหนักและสำเนียกตัวเองอยู่แล้วว่า
เฮ้ยเรารู้ว่าเรามาจากจุดไหนเราไม่เคยลืมกำพืชตัวเอง
แค่วันนี้เรามีวันนี้ได้

แล้วเราก็รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เรามีแล้วครับ
ตอนนี้แล้วเราเอาแพทมาแทนปูไปแล้ว

หลายคนเข้าใจว่าเราเอาแพทย์มาขึ้นกล่องแทนปู

เพราะว่าจริงถ้าไปถามแพทย์
แพทย์ถูกดิวว่าเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนพี่หอมอีก
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าพอแพทย์หมดสัญญาปุ๊บ
เอาแพทย์มาทำสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ต่อหนึ่งปี

ไม่ใช่บอสเหมือนกับที่ปูเป็น

ปูถึงเป็นบอสเพราะมันเป็นสิ่งที่เราคุยกันว่าหุ้นส่วนเรา
คือพันคอมเมนต์กับไอ้คือรูปมองบนของตูมอะ คือรูปนั้นอะตูมบอกเลยนะว่า

แล้ววันนี้ คอมเมนต์แรงมากตูมไม่เคยโดนใครด่าหนักขนาดนี้มาก่อน

เพราะจะเก็บไว้ว่าอีมะตูมมึงจำ
นะว่าครั้งหนึ่งมึงเคยทำพลาดและเนี่ยจะเป็นบทเรียนสอนเวลาวันไหนที่รู้สึกลอย

ที่เขาจะเปิดแขนรับในการที่มีพื้นที่ยืนในวงการของตูมมันมีคนบางคนที่เขาก็เกลียดและไม่ชอบตูมเหมือนกัน

ซึ่งปูเขาไม่ได้ตูไม่ได้สนิทกับเขาหรือรู้จักเขา

เขาอยู่สูงมาก
แบบอันนี้ตุ้มไม่ได้ว่าจัดระดับใครสูงใครต่ำ
แต่หมายถึงว่าคุณปูเขาไม่
ก่อนจะมาเซ็นสัญญาทำธุรกิจด้วยกัน

แล้วก็ร่วมงานกันเลยมันแทบไม่รู้จักกันเลยครับ

หลังจากที่เขาออกมาให้คือจริงอะ
ตูมกับปูไม่ได้คุยกันมาครึ่งปีแล้วตั้งแต่แตกหักทะเลาะกัน

เขาต้องการให้คุยผ่านทนายเขาเท่านั้น

ซึ่งตูมก็รู้สึกว่าทำไมต้องใช้ทนายคุย

งั้นตูมก็เอาทนายตูมไปคุยกับเขากับทนายเขาก็ได้

กลายเป็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่มีปัญหากัน

กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเขาออกให้สัมภาษณ์แบบนั้น

แบบเอ้าทำไมไม่เคลียร์กันหลังบ้านมันจะจบอยู่แล้ว

ต่อให้เคลียร์ตอนนี้ก็มีประโยชน์แล้วเพราะมันมองหน้ากันไม่ติดไปแล้ว

ซึ่งตูมบอกเลยนะครับว่าตูมไม่เคย

ซึ่งตูมไม่ได้ซีเรียสไอ้ follow ไม่ follow เข้าใจไหมพี่แต่แต่ตูมแต่ตูมไม่เคยไม่เคยบล็อก
อันนี้ยืนยันกับตรงนี้ว่าตูมไม่เคยบล็อกเขา

เขาก็ส่งมาประมาณนี้นะคะประมาณแบบว่าพี่มะตูม
ขอโทษไม่อยากให้มาถึงจุดนี้เลยจริง

ตรงที่แบบรู้สึกดีไหมไม่เคลียร์ก่อน

ต่างคนต่างว่าตัวเองถูกค่ะตูม

ตกลงใครโกหกใครถูกคะ อะพี่ พี่

แต่ตูมพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุด
เพราะว่าตูมยังต้องทำมาหากินในวงการนี้
ไม่อยากอยู่ต้องมาเข้าคุกนะพี่

ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ ตาม

มีคนท้าว่ากล้ามานั่งดีเบตคุยกันเลยไหม

ปูกับมะตูมกับพ่ออ๋อมเนี่ยมาสิ ตูมพร้อมนะครับยังพร้อมเสมอ ไม่มันไม่ต้องตอบแบบเฟคถามว่าวันนี้มันร่วมงานกันได้

มันไม่ติดแล้วเขามองเราไม่ติดแล้ว
เราก็ไม่กล้ามองเขาด้วยเราก็รู้สึกแบบโอ้โหเขาคิดถึงเราขนาดนี้
แต่ว่าวันนี้จะเดินต่อไปยังไงคือ
หยุดการด่าทอกันการแบ่งพักแบ่งการออกมาด่ากันไปเรื่อย

ปูตูมได้รับบทเรียนแล้วกับการทำธุรกิจ
กับการที่เราไม่ได้ศึกษาดูใจกันมาตั้งแต่แรก
ณวันนี้ทุกต่างฝ่ายทั้งฝ่ายตูมเองฝ่ายของปูเอง
รู้สึกว่าตัวเองถูกต้องมีหลักฐาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้กระบวนการศาล
ซึ่งให้กระบวนการกฎหมายเป็นคนตัดสินเราสองคนดีกว่า
เราสองคนไม่ต้องมาให้ประชาชนตัดสินกันเอง

เรื่องที่ศาล แล้ว นัด นัดเมื่อไหร่คะต้องไปเจอกันในศาลจะมองหน้ากันยังไง

ก็ถ้าตูมใส่แว่นตูมก็คงถอดแว่นแล้วมอง
คือมันก็ต้อง มันคือเรามองหน้ากันยังไง เดินหน้านิดนึง
ก็สมมุติว่านี่เป็นปูก็ก็คงแบบก็

ไม่มีการนัดแต่ว่าสารของตุมนัดหมายมาแล้วครับวันที่

ก็คือศาลศาลเรียกเรียกเรา

เดี๋ยวทุกอย่างจริงต่อไปนี้นะครับ

แต่ทุกอย่างที่พี่สงสัย

อยากบอกเท่าที่จะบอกได้
แต่ต่อไปนี้ทางบริษัทตูมมีความเห็นแล้วว่า
พี่ต้นหอมเขาเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทด้วย

ให้พี่ต้นหอมเป็นคนพูดแต่เพียงผู้เดียวเลยครับ

ครับ

กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์ เก่งเมื่อไปก่อนเลยกูจะถ่ายรูป

ขอโทษค่ะ

เลยอะ ขอโทษ
โอ้ยนะครับ
ไม่ได้เอามา ขอบคุณนะ
กันมาทุกคนถ่ายรูปรวม
โอเค
ช่วยน้อง
เรียบร้อยนะคะ